เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดระยองตำรวจสพบ้านฉาง
ได้รับแจ้งเหตุนะคะคือพลเมืองดีแจ้งตำรวจ
ทะเลาะกันแล้วก็ล็อกขังภรรยาเอาไว้ในห้อง
ห้องก็คืออยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยค่ะชั้นแปดแต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงพบว่าภรรยาร่วงตกลงมาจากระเบียงชั้นแปด
แต่โชคดีที่ตกลงมาแค่ชั้นเดียว ตกลงมาอยู่ที่ระเบียงชั้นเจ็ด แต่ชั้นเดียวก็เจ็บหนักค่ะ
คือเจ็บหนักเลยอะแต่ก็ยังพอพูดได้นะคะ เธอบอกว่าถูกสามีจับโยนลงมา
โอ้โห นี่ค่ะแต่สามีเธอยังปฏิเสธนะตำรวจสภ.บ้านฉางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระยอง
ให้เปิดประตูออกมาเปิดประตูออกมาหน่อยจะได้สอบถามข้อที่จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าภรรยาที่เป็นคนไทยตกลงมาจากชั้นแปดมาอยู่ชั้นเจ็ด

นี่คือจังหวะที่พยายามเกลี้ยกล่อมพยายามเคาะประตูว่าเปิดหน่อยเปิดหน่อย
ก็คือมีล่ามที่เป็นฝรั่งด้วยนะคะมาพูดภาษาอังกฤษ
มาบอกว่าเออให้เปิดหน่อยเปิดหน่อยเจรจาอยู่สามชั่วโมง
ชั่วโมงค่ะเขาก็เปิดห้องให้นี่นะคะ

ตำรวจสพบ้านฉางได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่ามีชายชาวอังกฤษจับภรรยาชาวไทยขังเอาไว้ในห้อง
ห้องอยู่ในคอนโดมิเนียมอะนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระยองชุดปราบปรามและกู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบ
ตอนไปตรวจสอบเนี่ยเจอภรรยานอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
นางสาวสุกันดาแมทเชลอายุห้าสิบหกปี
จมกองเลือดอยู่ที่ระเบียงชั้นเจ็ด
แต่เธอยังมีสติร้องด้วยความเจ็บปวด
เพราะว่าแขนหักกระดูกซี่โครงด้านซ้ายหัก

แต่เธอยังพอจะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
เธอบอกว่าเธอถูกสามีชาวอังกฤษ
ที่ชื่อว่าในเดฟแมทเชลอายุสี่สิบหกปี
ทำร้ายร่างกายแล้วก็จับเธอโยนลงมาจากระเบียงห้องพักชั้นแปดค่ะ

กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลบ้านฉาง
เจ้าหน้าที่พร้อมล่ามและเพื่อนบ้าน
พอในเดฟยอมเปิดประตูให้เนี่ยนะ
เดฟก็ออกมาที่ระเบียงห้องพัก
แล้วก็มีอาการแปลกเดี๋ยวดูนะคะ

มายืนตากแดดอยู่ระเบียงแบบนี้ แล้วเดี๋ยวดูนะแปลกถึงขั้นที่
นี่ ยกมือพนมมือแบบนี้ สวดมนต์แล้วก็เหมือนพูดคนเดียว สวดมนต์เลย
เดี๋ยวทำท่าแบบนี้พยายามจะอธิบายอะไรสักอย่างอย่างนี้นะคะ
ผู้จัดการคอนโดมิเนียมบอกว่าไม่เคยเห็นในเดฟมีอาการแบบนี้นะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะทะเลาะกับภรรยาอย่างหนักหรือเปล่าจนต่อสู้กันแล้วภรรยาร่วงตกลงมาหรือเปล่า
อยู่ในห้องสองคนตลอด แต่ว่าวันศุกร์ผมก็ยังเห็นเมียเขาออกกำลังกายเดิน นะครับ
ในสนามเทนนิสเดิน แล้วช่วงแรกที่เขาโยนกรรไกรที่เปิดเลือด
ลงไปมันจากอะไรสาเหตุจากอะไร เครียดอะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้นะ เขา
ทำร้ายเมียหรือว่าไง ก็ทะเลาะกัน เขาเขาทำอย่างนี้บ่อยไหมครับ ไม่เคยผมเพิ่งเห็นครั้งแรก อ๋อ แล้วเมียเขาบาดเจ็บยังไงบ้างคะพี่ แขนหักแขนซ้ายหักแล้วก็ขาก็น่าจะหักด้วยมั้ง ไปจากเนี่ย โดดลงมา โดดจากชั้นชั้น โดดลงมาหรือว่าโยนจาก ไม่รู้ว่ามันน่าจะสู้กันนะน่าจะผลักกันแล้วก็ตก ครับแล้วก็เอาด้านข้างลง หนีครับ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามคุยเกลี่ยกล่อมเจรจากับในเดฟนะ
คลุ้มคลั่งแบบนี้ก็ต้องรอให้เขาผ่อนคลายจะได้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จนสุดท้ายอะสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะผ่านไปเกือบสี่ชั่วโมงอะ ถึงจะเริ่มพูดรู้เรื่องนะคะ
เบื้องต้นค่ะในเดฟบอกว่าทะเลาะกับภรรยา แล้วก็ทำให้ภรรยา ตกลงไปจากระเบียง
เจ้าหน้าที่ก็เลยยังไม่ได้คุมตัวไปดำเนินคดีอะไรนะคะ
ให้พักอยู่ที่ห้องพักไปก่อน ทางตำรวจบอกแบบนี้
พันตำรวจเอกภัยทูลปาพะคังผู้กำกับสภ.บ้านฉางบอกว่าในเดฟมีอาชีพขายรถมือสองที่ประเทศอังกฤษ
มาอยู่กินกับภรรยาชาวไทยหลายปีแล้วสาเหตุก็คือเขาเครียดค่ะ
เขาออกไปไหนไม่ได้ต้องอยู่แต่ในห้องจะกลับประเทศกลับอังกฤษก็กลับไม่ได้ ครับ
พออยู่แต่ในห้องเครียดสะสม พอเครียดหนักเข้าก็ทะเลาะกับภรรยาตัวเอง อืม
เขายอมรับว่าเขาทำร้ายร่างกายภรรยา แต่จะโยนภรรยาลงมาจากระเบียงหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอสอบปากคำภรรยาเพิ่มแบบชัดอีกทีหนึ่ง คือเขาบอกแค่ว่าเขาทะเลาะกับภรรยาเขาทำให้ภรรยาตกลงไปจากระเบียง ครับ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาโยนลงไปแต่ภรรยาบอกว่าถูกในเดฟจับโยนลงไป
ก็ต้องรอคุยกับภรรยาเพิ่มเติมค่ะ
แต่ผู้ชายคนนี้บอกเขาทำให้ตกลงไป เขาบอกว่าเขาทำให้ภรรยาตกลงไปเพราะทะเลาะกัน
บอกแค่เนี้ย อืมแต่ทะเลาะแล้วทำแบบไหนก็ไม่รู้